วันนี้ที่รอคอยคุณผู้ชมฮะ ผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายคนรอคอยแหละ
ดูในคอมเมนต์นี่พูดถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากันเพียบเลย
นี้วันจันทร์ วันนี้วันจันทร์นะกลับเข้าสู่ทำเนียบอีกครั้งหนึ่ง
ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีโดยภารกิจแรกครับเริ่มต้นเก้าโมงครึ่ง
พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะเรียกผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ
ประชุมแบบ video conference ติดตามสถานการณ์น้ำท่วม
แล้วก็มาตรการเยียวยาผู้ประสบอุทธกภัยครับ
ส่วนวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมฮะการประชุมคอรมอที่ปกติจะประชุมกันวันอังคาร
เลื่อนนะเลื่อนไปเป็นประชุมวันพุธแทนครับ

พรุ่งนี้เนี่ยคือท่านนายกพลเอกประยุทธ์มีภารกิจลงพื้นที่
ลงพื้นที่ตรวจสถานการณ์น้ำในจังหวัดอุบลราชธานี
แต่เมื่อวานนี้ในการเคลื่อนไหวของคณะหลอมรวมประชาชนที่อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลา
คณะหลอมรวมประชาชนเขาเปลี่ยนรูปแบบแล้วนะจากการชุมนุมเนี่ย
มาเป็นเดินสายจัดรายการทุกวันครับนี่จัดรายการตอนแปดโมงเช้า
จัดไปทำไมเขาบอกประชาชนจะได้ตาสว่างฮะ
เพราะที่ผ่านมาพวกเขาเห็นแล้วว่าการชุมนุมเดิมๆเนี่ยมันไม่ได้ผล
ระดมมวลชนไม่ได้ผลครับยิ่งชุมนุมยิ่งทำให้สามปอยู่ยาว
โดยวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคมนี้ เดี๋ยวจะนัดเคลื่อนไหวใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับ